คุณลุงคนนี้เมายาดองเมายาดองเดินดุ่มไปเที่ยงคืนตีหนึ่ง
หัวทิ่มปักลงทะเล ชาวบ้านเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย โอ้โห
เพราะอะไรตอนเช้าน้ำมันขึ้นสภาพที่ไปเจอเป็นแบบนี้ครับ
โอ้โห เมาแออยู่แบบนี้เลยเหรอ
ลุ้นว่าแกจะเดินมาถึงข้างบนไหมแกจะหงายเงิบไปอีกไหม
ใช่แล้วคือเหมือนบางช่วงบางตอนที่เจ้าหน้าที่เรียกให้ขึ้นมา
ไม่ยอมขึ้นกินเหล้าหมดไปอีกแบนนึงอะ

มือไหว้ปลกอยู่คือโชคดีตอนตกลงไปน้ำมันลดไง
แต่มันก็เป็นขี้เลนเนอะตกไปแล้วขึ้นไม่ได้ด้วยความเมายาดอง
นะชาวบ้านเห็นอุ้ยถ้าเกิดปล่อยเอาไว้เดี๋ยวตอนเช้าน้ำขึ้น
จมน้ำตายไงใช่นะฮะคนไปเห็นตอนตีหนึ่ง
คุณผู้ชมตำรวจสพเมืองชนบุรีก็รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเนี่ยนะ
มีผู้ชายคนนี้ตกลงไปอันนี้มันคือเขาเรียกว่าสะพานใหม่ตอนที่หนึ่ง
อยู่ที่ตำบลบางปลาสร้อยที่ชนบุรีนะฮะกู้ภัยก็ไปเป็นกู้ภัยของมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์
ก็มีรถดับเพลิงจากเทศบาลบางทรายนะฮะก็ไปเพื่อที่จะเอาบันไดให้แกขึ้นมา
ก็ไปเจอคุณลุงถิ่นนะฮะอายุหกสิบปีตกโอ้โหสภาพมอมแมมใช่
ทุลักทุเลมากค่ะตอนขึ้นมาโอ้โห ตัวดำมาลอกมาแลกเชียว
นะฮะก็ตะโกนถามว่าเอาลงไปทำไมอะลุงเดี๋ยวเช้าน้ำมันขึ้นมาจมน้ำตายนะ
ลุงถิ่นไล่บอกไปไปไม่ต้องมายุ่งกับฉันไปให้หมดไล่กู้ภัยด้วย
แถมยังเอายาดองยกดื่มกินจนหมดแบนอยู่ตรงนั้นนะคุณผู้ชม
ลุงถิ่น เออนะฮะต่อมาก็เลยต้องเอาบันไดผ้าที่แกปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา
ทุลักทุเลเพราะแกจะกลัวแกตกเนอะ แล้วนี่คือล้างโครนออกจากตัวลุงถิ่นใช่ไหมคะ?
ขึ้นมาแล้วไงรถดับเพลิงเอาน้ำฉีดทำความสะอาดซะหน่อยให้แกอาบน้ำ
จะได้แบบตาสว่างขึ้นมาหน่อยฮะคือเหมือนเป็นการปลุกไปในตัวด้วยเลยนะ
เออระหว่างทำเสร็จถามลุงถิ่นถามจริงตกไปได้ยังไงอะ
ลุงไม่ได้กระโดดนะมันเป็นอุบัติเหตุนะตอนแรกลุงอะปั่นจักรยานมาแล้วลุงก็เดิน
เดินอยู่ริมทางเดินเรียบทางสะพานเนี่ยนะฮะ
แล้วแกเหมือนแกไปเรียนแบบบูสลีกังฟูอะ แบบนั้นเลย
แกไปทำท่ายกขาขึ้นมาแล้วสะดุดสะดุดเชือกที่เขาผูกเรือ
แกก็เลยร่วงตกลงไป บูสลีเป็นเหตุอะฟังเสียงกันหน่อยครับ นั่นไง
ไม่ได้โดด อ๋อตกไปเอง อุบัติเหตุตก อุบัติเหตุ อ๋อระวัง เวียงข้อเท้า ไอ้ ห่วงบ้าๆเนี่ย กระโดดห่วง ตกเลย ตกเลย สลับห่วง อย่างนี้อย่างนี้ อยากเป็นบรูซลี ทั้งคู่
เมาไหมลุง เมาไหม

อยากเป็นกังฟู

ยังตอบว่านิดหน่อยสภาพนี้ไม่นิดไม่นิดหน่อยแล้วนะ
ใช่ค่ะแล้วคือบางช่วงบางตอนเนี่ยเห็นผู้สื่อข่าวพยายามที่จะถามว่าลุง
ชื่ออะไรลุงบอกว่าเอาดูบัตรประชาชนสิ

แล้วทีนี้เขาก็เลยถามว่าเอาแล้วลุงอายุเท่าไหร่ลุงบอกก็ที่อยู่ร้อยเก้าโอ้โห

นั่นน่ะสิคะแต่ผู้สื่อข่าวก็บอกว่าเมาขนาดนี้

แล้วก็นามสกุลได้ถูกต้องตามอัคระอักษรเป๊ะเลยนะ
เอาเป็นว่าเมายาดองเป็นเหตุ
เล่าแหละว่าแกปั่นจักรยานมามาจอดปุ๊บ
สักพักหนึ่งมีคนตะโกนเรียกว่ามีคนตกลงไป
ก็เนี่ยฮะสงสัยก็เนี่ยฮะคนที่เขาเล่าให้ฟังก็คือเมาแหละ
ยาดองนะลุงอย่าไปหาทำเดี๋ยวถ้าเกิดดีโชคดีมีคนเห็น
ถ้าคนไม่เห็นนะลุงแบบจมน้ำ